ส่วนเรื่องผีเรื่องนี้ค่ะเป็นผีนางตะเคียน ใช่ค่ะ ตะเคียนเลยเหรอ
แต่เขาไม่ได้ร้องหมอปลาให้มาช่วยนะร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วเพจสายไหมต้องรอดก็ไปช่วยนิมนต์พระเป็นเจ้าอาวาสวัดสายไหม
ให้ไปช่วยไล่ผีพระคุยกับผีคุยยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ

พระอาจารย์ออสค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดสายไหม
พยายามจะเจรจากับผีนางตะเคียนที่มาสิงร่างนางสาวเอนามสมมุติคนนี้นะคะ
บอกว่าให้ออกไปจากร่างนี่ไปนะไปนะอย่างนี้ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่โดนสิงร่างนี่ก็ร้อง นี่ไม่ยอมออกไม่ยอมไป
ไม่ยอมไป พระท่านก็บอกเดี๋ยวจะหาร่างให้นะก็ไม่ยอมไป
นี่ค่ะ นี่ โอ้โหคุณผู้ชมคะสุดท้ายบอกว่าหนูอยากมีสามี
เหรอ เกี่ยวอะไรคะงงเหมือนกันค่ะ
สายใหม่ต้องรอดได้รับการร้องขอความช่วยเหลือ
จากครอบครัวของนางสาวเอนามสมมุตินะคะ
คือสองปีก่อนนางสาวเอเดินผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียน
หันไปมองรูปปั้นในศาลแล้วก็คิดในใจว่า
ทำไมเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่สวยจัง พอกลับมาถึงห้องตกกลางคืนครับ
ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมาเข้าฝันแล้วยิ้มให้หลังจากนั้นเจอเรื่องแปลกตลอดเลย
คล้ายกับถูกผีสิงอยู่อยู่ก็มีกลิ่นน้ำอบโบราณ
บางทีก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ช่วงที่มีสตินางสาวเอก็เล่าให้ครอบครัวฟังว่า
ทุกครั้งที่สวดมนต์จะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงมือเท้าเกร็งทำให้สวดไม่ได้
ครอบครัวก็เลยติดต่อไปที่เพจสายใหม่ต้องรอดไปขอความช่วยเหลือค่ะ
นี่นะคะคือนางสาวเอนามสมมุติคนที่โดนผีสิงอะ คือหลังจากพระอาจารย์ออสใช้มีดหมอของครูบาอาจารย์สวดมนต์แล้วก็แตะที่หัวของนางสาวเอนางสาวเอก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็นิ่งไป
สักพักพอเธอได้สติฟื้นขึ้นมาบอกโล่ง โล่งเลยแต่ก็ไม่มั่นใจว่าผีนางตะเคียนออกไปหรือยัง
พระอาจารย์ออสท่านก็เลยแนะนำว่างั้นก็ทำบุญสิทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีนางตะเคียนก็แล้วกันนะจะได้ไม่มารบกวนอีกนะคะ